เรื่องนี้น่าเห็นใจจริงคุณผู้ชม
คุณครูกล้วยไม้เป็นครูวัยเกษียณอายุตั้งเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว

มักจะเอาอาหารเนี่ยไปให้ไปเลี้ยงหมาที่วัด
รอบนี้ก็เหมือนกันครับก็หุงข้าวนะใช้เตาฟืน

จะได้เอาไปให้หมาได้ปรากฏว่าได้ยินเสียงปะทุปะทุ

โอ้โหนี่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตะบนอำภาวา
แล้วก็กู้ภัยมูลนิธิสรรพราเชนสมุทรสงครามเนี่ย
ต้องเอา ที่ฉีดน้ำนี่ไปฉีดดับฉีดดับตรงนี้
บ้านของครูกล้วยไม้บ้านเลขที่สี่สิบสองหมู่สี่ครับ
อยู่อำเภออำภาวาเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
ไฟลามเร็วเหลือเกินจากชั้นล่างเนี่ยนะขึ้นไปชั้นสองเนี่ยคุณผู้ชม

ใช้เวลาอยู่สามสิบนาทีคุมเพลิงไว้ได้ครับเหตุเกิดเย็นเมื่อวานนี้
ครูกล้วยไม้เจ้าของบ้านเนี่ยอายุเจ็ดสิบสองปีเป็นครูเกษียณ
ก็ยังตกใจอยู่เลยเล่าให้ฟังนะเนี่ยก่อนเกิดเหตุครูจุดเตาฟืนอยู่ข้างบ้าน
หุงข้าวไปเลี้ยงหมาที่วัดช้างเผือกพอข้าวสุกครูก็ดับไฟในเตาฟืนแล้วนะ
แล้วก็รอข้าวเย็นครูก็ทำกับข้าวในครัวไป
ได้ยินเสียงดังคล้ายไฟปะทุปุปุปุปุนี่ครับคุณผู้ชม

ชาวบ้านเห็นรีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยดับไฟเลยถ้าช้ากว่านี้เนี่ยมีหวังวอดทั้งหลัง
โอ้โหต้องระวังเลยนะในพื้นที่บริเวณครัวเนี่ยอย่าให้ไปมีเชื้อเพลิงอะไร

เจ้าของร้านกาแฟข้างๆวัดครับ บอกว่าครูกล้วยไม้นี่ใจบุญใจบุญ
รักสัตว์รักหมานะจะหุงข้าวหุงอาหารมาเลี้ยงหมาทุกวัน
แล้วไฟไหม้บ้านไปแบบนี้โอ้โห ที่ห่วงคือห่วงครูด้วยห่วงสุนัขด้วย
หลังจากนี้ใครจะเอาข้าวมาให้สุนัขกินล่ะฮะ
เดี๋ยวชาวบ้านจะหาทางช่วยเหลือกันต่อไป
เป็นการลดภาระให้ทางวัดแล้วก็ช่วยเหลือครูกล้วยไม้ด้วยครับ
คือผมเห็นเมื่อก่อนบ้านไหนที่เขาใช้ใช้เตาฟืนหรือว่าเตาถ่านเนี่ย
เขาจะมีการก่ออิดหรือปูนล้อมเอาไว้
เพื่อไม่ให้มันประทุไม่ให้ไฟมันกระเด็น